มีอยู่วันหนึ่งเพื่อนคณะแพทย์เขาก็ถือของกันมา กล่องใหญ่เลย ในความที่เราก็แบบแซวเล่นเฮ้ยขนอาจารย์ใหญ่เข้ามาเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
เหมือนแบบเสร็จปุ๊บผมก็ลืมคำพูดนี้ไปเลยจนกลางคืนที่ผมนอนนั่นแหละนอนหลับ หลับสักพักนึงเนี่ยผมก็ รู้สึกอึดอัดมาก นะครับถ้าเกิดพูดกันง่ายๆก็คือเหมือนแบบผีอำแหละผมก็ค่อยๆลืมตามาความรู้สึกผมอะเห็นเป็นเหมือนคนอะเขานั่งเหยียบผมอยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเดิมครับทุกวันศุกร์สี่ทุ่มแบบนี้
อย่าลืมว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังเรื่องหลอนไปพร้อมกันที่ยูทูปไทยรัฐของเราที่นี่
จะได้ไม่พลาดรายการดีที่สุดอย่างสถานีผีดุของเรานั่นเองครับ
และก่อนอื่นเลยครับฝากคุณผู้ชมไว้เหมือนเดิมสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนๆอย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับ
และวันนี้แขกรับเชิญของเราครับเขาเป็นดารานักแสดงและอีกหนึ่งบทบาทของเขาก็คือนักออกแบบตัวเลข
หลายท่านอาจจะงงครับว่านักออกแบบตัวเลขคืออะไร
วันนี้เราจะได้พูดคุยกับเขาอย่างแน่นอนเขามาในนิยามของความเชื่อที่ว่าผีไม่มีอยู่จริง
ตั้งแต่เกิดมายึดถือในเรื่องของวิทยาศาสตร์มาโดยตลอดจนกระทั่งมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เปลี่ยนความคิดของเขา
และวันนี้เขามาพร้อมกับธีมที่มีชื่อว่าผีมีอยู่จริงถ้าคุณผู้ชมพร้อมไปพบกับเขากันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกันใน
สถานีผีดุนั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับเขาเป็นนักออกแบบตัวเลขหลายคนที่เชื่อในเรื่องของศาสตร์ตัวเลข รู้จักเขาเป็นอย่างดีครับวันนี้ยินดีต้อนรับคุณแมนการินครับสวัสดี
สวัสดีครับพี่แจ๊คสวัสดีทุกคนนะครับ เป็นเกียรติมากๆขอบคุณมากๆที่มาเยี่ยมเยียนในสถานีผีดุของเรา
ครับผมยินดีมากครับแล้วก็รู้สึกเป็นครั้งแรกนะครับที่ปกติไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยจะเล่าเรื่องตัวเลขครับแต่วันนี้จะมาเล่าเรื่องอื่นก็เลยรู้สึกแบบเกร็งนิดนึงแล้วก็อาจจะพยายามถ่ายทอดในสิ่งที่ตัวเองได้แบบพบเจอมาเนี่ยให้พี่แจ๊คฟังกับทุกคนฟังด้วยว่ามันจะเป็นยังไง
คือต้องบอกเลยว่า ศาสตร์ของตัวเลข กับศาสตร์ลี้ลับ มันไปด้วยกันปะอ่าฮะ ครับ
จริงๆแล้วอะครับ มันก็อาจจะมี การ เชื่อมโยงหรือมีความเกี่ยวข้องกันบางอย่างครับครับ
ยกตัวอย่างเช่น เรื่องของตัวเลขเนี่ยมันก็สามารถเป็นสิ่งที่ฟ้องเรื่องราวบางอย่างของเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นณเวลานั้นได้

แค่เกริ่นเริ่มต้นเองนะคุณผู้ชมนะเฮ้ยน่าสนใจ
วันนี้น่าจะคุยกันน่าจะได้ความรู้อะไรบางอย่าง
อีกคำถามหนึ่งที่ผมอนุญาตถามก่อนครับ นักออกแบบตัวเลขคืออะไร อ่าฮะ ครับ
ยกอย่างเช่นสมมุติว่าปกติสมมุติว่ามันมีให้เห็นภาพง่ายๆเลย
มีเบอร์โทรศัพท์ขายอยู่หน้าเว็บ เราเลือกเบอร์โทรศัพท์ให้ลูกค้าแบบเนี้ย ครับ
สมมตินะมันมีอยู่แล้วอยู่มันมีตัวตนอยู่แล้วเราถึงหยิบมาให้
แต่การออกแบบหมายความว่าถ้าวันนี้พี่แจ็คเดินมาหาผม

สิ่งทุกอย่างที่พี่แจ็คพูดออกมาเนี่ยมันสามารถถอดมาเป็นตัวเลขได้

หรือแม้แต่วันนี้พี่แจ็คอยากทำแบบห้องทำงานสักห้องหนึ่ง
อยากจะมีโต๊ะทำงานที่มี sizing เป็นของพี่กว้างคูณยาวคูณสูงเท่าไหร่
นั่นคือการออกแบบโต๊ะทำงานของพี่ให้ออกมาเป็นเกี่ยวข้องกับความต้องกา
อย่างเช่น ทำงานแล้วสมองปลอดโปร่งทำงานแล้วได้เงินเยอะ
โต๊ะเจ้าสัวก็ต้องมีเลขที่เหมาะกับเขา
นั่นคือการออกแบบตัวเลขในทุกๆอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้
คือทุกอย่างในชีวิตของเราเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตัวเลขทั้งหมด

ผมเข้าใจผิดมาตลอดว่าอ๋อส่วนมากก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์แหละ

แต่เมื่อกี้เขาพูดมาว่าโต๊ะทำงานมันก็จะมีขนาดความกว้าง
ความสูงความยาวแน่นอนมันคือตัวเลข

ตัวเลขเป็นภาษาของมนุษย์บนโลกใบนี้เขาเรียกว่าภาษาของอารยธรรมมนุษย์
คือคนชอบเข้าใจว่าพอเห็นตัวเลขปั๊บเนี่ยจะนึกถึงความเชื่ออย่างเดียว
แต่ความจริงไม่ใช่ครับ ตัวเลขเป็นภาษาที่สื่อสารกันอืม
ผมไปให้คนที่อยู่ขั้วโลกใต้หรือขั้วโลกเหนืออ่านเขาก็เข้าใจว่าเป็นห้าเหมือนกัน
นั่นแสดงว่ามันเป็นภาษากลางในการสื่อสาร
พี่แจ๊คเชื่อไหมนั่งคุยอยู่ตรงเนี้ยตัวเลขอยู่ทุกตำแหน่งเลย อืม
พอผมได้คุยกับคุณแมนผมรู้แล้วว่าโอ้ตัวเลขจริง
มัน คือตัวเลขอืม แสง สว่างที่ ส่องมาที่หน้าผมอย่างเงี้ยครับก็คือมันมีหน่วยตามหลักฟิสิกส์คือหน่วยลักซ์
สายตาพี่สั้นยาวเท่าไหร่ก็เป็นตัวเลข
ทุกอย่างพี่ว่าเป็นตัวเลขไหมครับตื่นเช้ามาพี่เห็นตัวเลขอะไร อ่า ใช่ ใช่ไหมครับบาง ตัวเลข ตัวเลขนาฬิกาก่อน เลย อืม

ที่หนึ่งถึงสิบหกชีวิตเปลี่ยนได้เพราะตัวเลข ผมเชื่อว่าตัวเลขอะมันมีอืม

คือมันคือมันคือภาษาของมนุษย์ใช้คำนี้
ที่เหมือนกับถอดรหัสออกมาแล้ว

ว่าตัวเลขนี้จะเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตแบบไหน
ถ้าเกิดสมมติพี่แจ็คย้อนกลับไปเล่นๆ สมมติว่าทุกคนดูดูดูอยู่ตรงนี้เนี่ย
ห้องที่มีการฆาตกรรมง่ายที่สุดอะคือจะเป็นห้องที่เป็น สามศูนย์ห้า หรือ ห้าศูนย์สาม
ก็จะมีการฆ่าตัวตายสูง แบบนี้เป็นต้น อ๋อ
นึกออกไหมครับ อ่า เอ้ยเอาดิเอาเออเพราะว่าผมฟังเรื่อง ผีมาส่วนมาก
ชั้นที่มักจะเจอผีมากที่สุดคือชั้นสามกับชั้นสี่
และชั้นสามแน่นอนมันก็จะวนกับตัวเลขอย่างนี้
ห้าศูนย์สาม สามศูนย์ห้า อยู่อย่างนั้นถูกไหม เออ อือฮึครับผม แล้วก็อย่างรถที่เกิดอุบัติเหต
นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าตอนที่ผมเก็บข้อมูลเนี่ยผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดการเก็บข้อมูลตอนปีสองของผมอะ
คือผมเป็นเด็กคณิตศาสตร์สถิตินะครับตอนนั้นพอปีสองเนี่ยผมเลือกเอกคณิตเลย
ที่มันสามารถพูฟให้เห็นถึงแบบสิ่งที่มันมีอยู่จริงได้
ผมก็ทำการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับรถที่เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน
ตอนนั้นเนี่ยผมก็เก็บทั้งข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ ขับรถไปเจอเอง อ้อ
เราก็จะได้เห็นว่าอ๋อเลขที่มันมีอยู่ในทะเบียนรถอะส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเลขอะไร

เดี๋ยวนะนักศึกษาคนหนึ่งคือมีความคิดแบบนี้เหรอคือเฮ้ย
เราดูว่ารถคันนี้เกิดอุบัติเหตุอ๋อเขามีทะเบียนรถเราจดไว้เก็บไว้
นั่นคือจุดเริ่มต้นของแสดงว่า ความชอบตัวเลขในในที่นี้คือมันเริ่มต้นจากความชอบ ครับ
ผมชอบตัวเลขมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับเป็นวิชาเดียวที่ผมไม่เคยโดดเรียนเลย
วิชาอื่นผมจะโดดเรียนไปเล่นบาสกับเพื่อนไปเตะบอลไปอะไรก็แล้วแต่
เพราะว่าผมใช้ความเข้าใจในการจำ มันก็เลยทำให้ผมชอบเรื่องตัวเลข อืม
อืมโอเคแสดงว่าเลขหนึ่ง ถึงเลขเก้า ความหมายมันก็จะมีของมันอยู่ อือฮึอืม

และที่สำคัญคือเขามีเขามี ความตั้งใจตั้งแต่เด็ก
คือมีความชอบก่อนไม่ได้โตขึ้นมาแล้วคิดว่า

แล้วเพิ่งมาคิดได้ว่าทำมาหากินทางด้านนี้

ชอบมาแบบไหนก็ไม่รู้แต่รู้ตัวเองว่าชอบเลขมาก
คำว่าตัวเองเป็นคนอิงวิทยาศาสตร์แน่นอน
ความเชื่อเรื่องผีเรื่องลี้ลับเป็นศูนย์ดิ

ก็ไม่ได้เชื่อครับก็เชื่อตามหลักเหตุและผล
แล้วก็เชื่อตามหลักสถิติโดยตรง
เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ผมมาทำเรื่องเกี่ยวกับตรงเนี้ยเนี่ยอืม
รถที่เกิดอุบัติเหตุทำไมต้องเป็นเลขนี้

เขาเรียกว่ามีแบบเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์สูงสุดในการเกิด
แล้วมันมีแบบเขาเรียกว่าโอกาสที่จะเกิดได้
ที่ทุกคนทำงานวิจัยหรือทำปริญญาโทปริญญาเอกต้องใช้ก็คือใช้โปรแกรมเดียวกัน
อันนี้คือในมุมของแมนการินที่เป็นคนเชื่อวิทยาศาสตร์ไม่เชื่อเรื่องผีนะ
ครับ ทีนี้เรามาเปลี่ยนมุมคุยกันบ้าง มีสักครั้งไหมครับที่ตัวเองรู้สึกว่ามันใกล้มันเฉียด ครับ
เกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องสางเรื่องวิญญาณบ้างไหม
จริงมันก็มี อยู่นะครับแล้วก็มีทั้งเรื่องที่สมัยเรียนด้วยนะครับ
แล้วก็มีทั้งเรื่องที่เพิ่งเจอไม่นานด้วย
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยผมแบบ
เข้าไปเรียนที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับศาลายานะครับ
แล้วก็เข้าใจว่าศาลายาน่าจะเป็นถิ่นดุอยู่แล้วใช่ไหมครับ

ขี่มอเตอร์ไซค์เล่นจักรยานเล่นนะอะไรเงี้ย

แต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากการที่ ผมเรียนเนี่ย
มันก็จะมีคณะอื่นๆเนี่ยเรียนด้วย เหมือนแบบมหิดลเนี่ยปีหนึ่งเขาจะเอาทุกคณะมารวมกันมายำรวมกันแล้วก็ แรนดอมจับสี่คนมาอยู่ห้องเดียวกันใน หอพักมันจะเป็นห้องนึงอยู่ได้สี่คนก็จะเป็นเตียงสองชั้นฝั่งซ้ายฝั่งขวา ห้องเล็กๆนะอยู่ด้วยกัน ในมหาวิทยาลัยในหอพัก อืมอืมอืมอืม
หอหนึ่งก็จะมีแบบโอ้โหห้องเป็นร้อยเลย หอใน ใช่ครับ หอในอะ เออเออ เออ
ผมก็เป็นช่วงของการเพิ่งเข้าไปใหม่ ก็จะมีเพื่อนคณะแพทย์อะไรเงี้ย
ที่เพิ่งรู้จักกันในวันสองวันในการรับน้องอะไรก็แบบเห็นหน้าค่าตากัน มีอยู่วันหนึ่งเพื่อนคณะแพทย์
เขาก็ถือของกันมา อืม กล่องใหญ่เลย อืม ในความที่เราก็แบบแซวเล่นเฮ้ย
ขนอาจารย์ใหญ่เข้ามาเหรอวะอะไรอย่างเงี้ ยประมาณนี้ครับ เหมือน แบบแซวเล่น อุ้ยเออ
ไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนก็แบบที่เป็นแพทย์ก็ตกใจแบบเฮ้ย
ไม่ใช่มันคือหนังสือเรียนหนังสือเท็กซ์ของเราที่เราต้องแบบอ่านตอนสอบ
เพราะเด็กแพทย์จะอ่านหนังสือเยอะมาก เพราะว่าในห้องก็มีเด็กแพทย์อยู่คนหนึ่ง
ใช่ไหมครับแต่ว่าคนนี้ไม่ใช่เด็กในห้องผมนะครับเป็นห้องอื่นแต่ว่าก็รู้จักกันจากเพื่อนแนะนำเลยครับ
เสร็จปุ๊บผมก็ลืมคำพูดนี้ไปเลยจนกลางคืนที่ผมนอนนั่นแหละ
ผมเลยเจอเรื่องราวที่เกิดขึ้น และผมรู้สึกว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นสิ่งลี้ลับที่เกิดขึ้นครั้งแรกในชีวิต
อืมนั่นก็คือว่าผมอะอยู่ในห้องนั้นแล้วผมนอนชั้นบน ครับ เตียงสองชั้น
เตียงสองชั้นหัวเตียงผมคือตู้ เสื้อผ้าที่มันสูงขึ้นมาเกินเตียง อ่าอ่า
เหมือนเป็นผนังให้แล้วก็วางของได้ ผมก็ นอนหลับ หลับสักพักนึงเนี่ย
ผมก็ รู้สึกอึดอัดมาก นะครับถ้าเกิดพูดกันง่ายๆก็คือเหมือนแบบผีอำแหละ
ที่ทุกคนเรียกกันนะครับผมก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะอะไรเงี้ย
แบบมันมันขยับตัวไม่ได้เลยนะครับ ผมก็เริ่มแบบค่อยๆแบบพยายามแบบ
ฮึดสู้กับอีความแบบขยับตัวไม่ได้เนี่ยสักแป๊บหนึ่งผมก็ค่อยๆลืมตามา
พอลืมตาเสร็จปุ๊บผมมาเห็น ความรู้สึกผมอะเห็นเป็นเหมือนคนอะ
เขานั่งเหยียบผมอยู่ อยู่ตรงหัวเตียงแล้วเอาขาห้อยมาเหยียบเหมือนว่าขา อืม อ่า
เนี่ยหัวผมอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็เหมือนเหยียบ เหยียบ ใช่ เหยียบหน้าอกผม ผมก็แบบว่าเฮ้ยตกใจเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแล้วสักพักหนึ่งสิ่งที่ทำให้ผมเอะใจขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมปากเสียตอนที่ ทักเพื่อน อ่าอ่าอ่า เอาขาผ่านหัวเรามาเหยียบ หน้าอก ทักเพื่อน
ไปก็คือ วันนี้มึงเล่นอะไร มึงเรียกกูเหรอ

ก็เลยทำให้รู้ว่าอ๋อเราปากเสียกับ
เหตุการณ์ตอนที่เราแซวเพื่อนไปนั่นเอง
คงโดนอาจารย์ใหญ่หรือเจ้าที่ตรงนั้นเล่น แค่นั้นเองครับ อืม
แล้วเหตุการณ์นี้มันจบลงไงหมายถึงว่า หายไป เอง ก็เหยียบ เสร็จ
เหยียบเสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งผมก็แบบว่าตกใจมาก
ผมก็เลยแบบเหมือนพยายามสุดอะครับสะบัดตัวเอง
ของที่อยู่หัวเตียงผมอะร่วงลงไปโดนเพื่อนที่นอนข้างล่าง

ผมก็เลยบอกเพื่อนไปว่าเฮ้ยวันนี้ผมมาปากเสีย

ตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยไม่ที่จะ ทำแบบ นี้ ไม่ทักพูด เออเออเออเออ
แล้วผมก็เริ่มเข้าใจว่าเออสิ่งพวกนี้มันมีอยู่จริง
ครับก็คือเหมือนแบบเหมือนแบบทำบุญทางสายนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เริ่มเปลี่ยนแต่ว่าก็ยังไม่ได้เห็นเป็นตัวตนเหมือนแบบเหตุการณ์คนอื่น
มันก้ำกึ่งเหมือนฝันเหมือนจริงมากกว่า
ใช่ครับ แต่ก็ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ยหรือมันมีอยู่จริงวะมันก็ ทางนั้นมากกว่า
ถามที่เกิดขึ้นในใจอยู่ อ่านั่นคือครั้งแรกที่เหมือนจะใช่แต่ก็ยังไม่รู้มันฝันหรือ
เปล่า มีอีกไหม ก็มีเหตุการณ์อีกประมาณสองปี
หลังจากนั้นมาก็ ไม่ครับ ต่างจังหวัดคือ ที่เดิมเหรอ
เชียงใหม่ คือผมเป็นลูกครึ่งเชียงใหม่กับ

ก็คือจะมีบ้านฝั่งคุณแม่คุณแม่ก็จะอยู่ฝั่งเชียงใหม่ ครับ
คือทุกเทศกาลสำคัญผมก็จะไปเที่ยวที่นั่น
แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยผมก็อยู่ยาวค่อนข้างนาน

ซึ่งบ้านผมที่เชียงใหม่เนี่ยจะอยู่ค่อนข้างอยู่ขอบจังหวัดนิดนึง อืม

แล้วก็ถนนหนทางที่จะเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ยมันก็ไม่ได้ลาดยาง
หรือมันก็ไม่ได้เจริญมากไฟเฟยก็ไม่ค่อยมี
แต่ว่าด้วยความที่เวลาจะไปเที่ยวในแต่ละครั้งเนี่ย

ซึ่งใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ สี่สิบห้า นาที
แต่พอขับเข้ามาถึงหมดถนนลาดยางเนี่ยมันก็จะเข้าสู่บ้านผม
ซึ่งใช้ระยะเวลาประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตร
ก็จะขับแบบค่อยไปค่อยไปแบบนี้แหละ
ผมอะก็มากับเพื่อนสองคน

ผมเป็นคนขับผมเห็นวัตถุบางอย่างที่เป็นสีขาวเหมือนขยะกองอยู่ขวางทาง
กลางถนนอ่า แบบไกลลิบ เหมือนแบบสุดไฟสูงอะ จะเห็น ครับ
พอเราขับเข้าไปใกล้ๆปุ๊บเนี่ยมันก็หายไป มันมาเป็นวับ ๆมันมาจนแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบอืม อืม
สิ่งที่เป็นของจริงๆก็ได้อาจจะเป็นตาฝาดหรือเปล่าเพราะตอนนั้นก็ลืมนึกถึงเรื่องของแบบศาลายาไปเลย ครับ อื
เพราะว่าก็เป็นคนที่ไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น และอย่างหนึ่งมากับเพื่อนด้วย เพื่อนก็อยู่เป็นเพื่อนแล้วก็เลยไม่ได้กลัวอะไรมากนะครับ
พอขับไปแบบนี้ในระยะทาง ห้าถึงหก กิโลเมตรเนี่ยผมเห็นอยู่ประมาณ สองสาม ครั้งที่เห็นผมเห็นวัตถุสีขาวเนี่ย ตลอดระยะเวลาที่ สุดไฟสูง ประมาณนี้ อืมครับ อืม
พอเข้าไปก็หาย แล้วก็สักแป๊บหนึ่งก็เห็นอีกแล้วก็ หายไป เข้าไปอีกปุ๊บก็หายไป จนใกล้ถึงบ้านผมอ่า อ่า อืม อืม
ระยะทางอีกประมาณสักสองร้อยเมตรจะเลี้ยวซ้ายเข้าบ้านเลย บ้านผมมันจะเป็นเหมือนประตูอัตโนมัติ ครับ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าตรงเข้าลานจอดรถเลย ผมก็โทรบอกกับที่บ้านว่าให้เปิดประตูเลยได้ไหม
เพราะว่าผมไม่มีกุญแจบ้านในการเปิดบ้านเหมือนทุกคนก็รอให้กลับบ้านด้วยเพราะมันดึกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็โทรบอกว่าให้เปิดให้หน่อยพอเปิดประตูเสร็จปุ๊บผมก็เลี้ยวเข้าเลย
พอเลี้ยวเข้าเสร็จปุ๊บ ประตูบ้านก็ปิด ปิดเสร็จผมก็แบบเฮ้ย
ด้วยความที่มันคงซุกซนในตาตัวเองอะครับ ก็มองกระจกหลัง
ก็ได้เห็นวัตถุเนี้ย อยู่ที่ตรงประตูบ้าน ข้างนอกครับ แต่เป็นแนวตั้ง เฮ้ย ข้างนอก อืม อืม
แนวตั้งหมายถึงว่ายืนเหรอครับเฮ้ย แค่นั้นเลยครับก็เลยรู้สึกว่า
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่รู้สึกว่ามันมีสิ่งพวกนี้จริงๆแน่ๆ
แต่ไม่รู้ที่มาที่ไปว่าเขาตามมาทำไม เรากำลังพูดถึงอะไรก็ไม่รู้ อืม
สิ่งลี้ลับมั้งคือมันคงไม่ใช่วัตถุที่มันมีอยู่จริงแหละ
ใช่ ครับ อืม มันคือสิ่งลี้ลับแต่ไม่รู้เขาตามทำไม
แล้วก็แค่ว่าในจังหวะที่เราเนี่ยลงจากรถมาปุ๊บแล้วก็วิ่งเข้าหลังบ้านขึ้นไปชั้น
เราไม่ได้เห็นวัตถุสีขาวนั้นแล้วแต่เราเห็นเป็นคนคนหนึ่ง
ที่เป็นพลางแต่ใส่เสื้อลายสก๊อต

มันคงเป็นสิ่งลี้ลับที่เราไม่เคยคิดว่ามีบนโลกใบนี้จริง

จนแบบผมก็เลยเริ่มกลับไปถามกับ คนแถวนั้น ครับ
ซึ่งช่วงสงกรานต์นะครับ
มีคนเมาขี่มอเตอร์ไซค์ตกคูน้ำ

ผมไปอะหลังจากนั้น อ่า

ผมอะออกไปเที่ยวแล้วผมมาอยู่ยาวไง อ่า
เขาตายประมาณอาทิตย์อาทิตย์หนึ่ง
ติดสอยห้อยตาม ภรรยาไปอืม

ผมไม่เป็นคนไม่มีเซนส์เลยเวลาผมดูตัวเลขอะผมใช้
ประสบการณ์ที่ผมแบบสะสมมาจากการดูข้อมูลมาเป็นหมื่นๆหรือ เป็นแส นๆ จาก stack

ผมไม่เคยมีเซนส์เลยแต่ ทุกคนจะเถียงว่าผมมันมีเซนส์อืม
ถ้าไม่มีเซนต์จะมาดูเรื่องนี้ไม่ได้จะมาศึกษาเรื่องตัวเลขไม่ได้
หรือจะมาเข้าใจเรื่องพวกนี้ไม่ได้แต่ผมก็จะเถียงตัวเองตลอดว่าผมไม่ได้มีเซนส์ อืม
ผมก็ไม่เคยมีด้วยครับ หลังจากนั้นมาผมก็ไม่เคยเจออีกเลย ครับอ่า
นั่นคือครั้งสุดท้ายที่เหมือนจะใช่ หลังนั้นไม่เจอ ไม่เจอ
แต่มันมีเรื่องที่ต้องต้องคุยกันเมื่อกี้พูดถึงหมอดู
แต่ผมกลัวว่าออก เทปนี้ไปทุกคนจะไปตามหาเขา เออ

ไม่ไม่หมายว่าทำไมถึงต้องไปดูหมอดูมาเยอะ

เวลาไปก็ต้องไปนั่งรออะบางทีแบบอยู่ดีๆก็ก็กูไม่ได้อยากดู

ลากเข้าไปด้วยอะเอาดวงชะตาชีวิตเราไปดูด้วยอะไรอย่างนี้
ก็ต้องไปนั่งฟังเขาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเรื่องแรกก่อน
เรื่องที่สองคือผมเนี่ยอยู่ในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อ
บริษัทนี้เป็นบริษัทที่คัดเฟ้นหา นักพยากรณ์ หน้าใหม่ อืม
เพื่อเอามาสร้างมาปั้นอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าแม่นจริงเจ๋งจริงก็เติบโตมีชื่อ

เพราะฉะนั้นเนี่ย นักพยากรณ์ทุกคนอะ เดินเข้ามาหาผมอะผมสัมภาษณ์หมด
แล้วผมจะให้โชว์ว่าอะศาสตร์อะไรไหนดูให้ผมหน่อยซิดูให้ นี่หน่อยซิอะไรเงี้ย อืมอื
ผมก็จะเห็นแล้วเอาทุกคนใช้ศาสตร์นั่นใช้ศาสตร์นี่ก็วิชานี่ ใช่ไหม อืม
แต่ก็ไม่ได้มีใครที่แบบมองฟึบเห็น

ก็ให้ทีมงานดูต่ออะไรก็ว่ากันไป

เขาก็ก็แม่นอยู่ระดับหนึ่งแต่เราก็ พัฒนาเขาจนเขาเออ แข็งแกร่งขึ้น อ่า
ก็เติบโตได้แล้วก็ให้ทีมงานดูแลต่อ

จนกระทั่งวันหนึ่งมาเจอคนนี้เอาแบบเท่าที่คุยได้เท่าที่เล่าได้ กว้างๆเลยครับ คุยได้อ่า
คนนี้ไม่ได้เกี่ยวกับบริษัทนะครับ
คนนี้เป็นคนหนึ่งที่ผู้ใหญ่ ท่านหนึ่งแนะนำมาครับ
แล้วก็ภรรยาผมก็จองคิวมาปีครึ่ง
ผมก็ไม่รู้นะไปแอบจองคิวอะไรกันยังไงนะ ปีค

เสร็จปุ๊บ ก็ถึงเวลานัด
ก็ขับรถเข้าไปในหมู่บ้าน
ไปเสร็จปุ๊บ ไปถึง
ก็ไม่ได้ ไม่ได้ดูอะเพราะว่าไม่ได้นัดคิวไว้
แต่เป็นคิวของภรรยาผมตอนเที่ยงตรง

แต่ด้วยความที่จังหวะวันนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่ไม่มีคน
คือคนนี้เขาไม่ได้เป็นหมอดูอาชีพนะ เขาทำอาชีพอื่น นะครับ ครับอืม
แล้วภรรยาต้องปั๊มนมพอดี เดี๋ยวจะเจอครับปั๊มนมนะครับ อ่า
ตลอดเวลานะครับทุกสามชั่วโมง
เป็นช่วงเที่ยงพอดีที่ ภรรยาต้องปั๊มนม ครับอืม
เสร็จปุ๊บ ก็เลยถามว่า

พอดีว่าหนูต้องปั๊มนม ปั๊มนม

วันนี้ได้ว่างก็เดี๋ยวดูให้ละกัน
ไม่ดูดารา อืม นะครับ
พอเข้าไปในห้องผมก็เปิดแมส

เออเป็นคนคนหนึ่งที่หน้าตาพอใช้ได้

เดี๋ยวก็ดูสิบห้านาทีช่วงภรรยาปั๊มนม
เวลาไป อืม อืม ผมอยู่ในนั้นสองชั่วโมงครับพี่แจ๊ค
จากอะไรก็ไม่รู้จากการพูดคุยกับเขา
ผมไม่คุยด้วยผมฟังอย่างเดียว เราทนฟังเขาได้สองชั่วโมง อืม
แสดงว่ามันต้องมีอะไรที่ดึงดูดเราให้เราไม่ต้องไม่อยากลุก
ไม่อยากลุกเลย แล้วก็มีอยู่สองอย่างตอนนั้น เฮ้ย
ที่มันเกิดขึ้นกับผมคือในใจผมอะมันมีคำพูดว่า
เชี่ยมึงรู้ได้ไงวะหมื่นครั้ง ตลอดสองชั่วโมงนี้ อืมอืม
ที่เขาทักมาถูกหมดที่เคยผ่านมาในชีวิตเรา ถูกหมด
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือน้ำตาซึมตลอด แล้วบางประโยคก็ร้องไห้เลย
อยากรู้ไหมว่าวิธีการของเขาคืออะไร ผมเรียกเขาว่า X-Men ถ้าพูดได้ก็พูด
อยากฟัง คือของเขาเนี่ยคือตั้งแต่ผมแบบ ไม่ได้เชื่อเรื่องสิ่งมี
สิ่งที่มันลี้ลับเนี่ย มาวันนี้ผมเชื่อมากว่ามีอยู่จริง ครับ
จากเขาเนี่ยแหละนะครับคือเข้ามาเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่า
ให้เราอะนับถอยหลังยี่สิบถึงศูนย์ก่อน เหมือนประมาณปันหนึ่งไว้ให้เรามีสติก่อน อืม อืม
ว่าเรากำลังนับเลขอยู่นะ เสร็จปุ๊บพี่แจ๊คเอ่ยชื่อพี่แจ๊คไปอะ
สักพักหนึ่งอะเขาจะไปอยู่ที่หน้างานศพพี่แจ๊ควันสุดท้ายของชีวิต
หมายถึงว่าเขา เขาจะนั่ง time machine ไปอยู่ที่งานศพของพี่แจ็คในวันนั้นเลย
แล้วเขาจะเห็นว่าหน้างานศพพี่แต่งด้วยดอกไม้อะไรมีใครอยู่ในงานศพพี่บ้าง
อ่า พี่ใช้รูปอะไรในการเอาไปวางตรงนั้น มีชาตะวันที่เท่าไหร่ อ่า
มรณะวันที่เท่าไหร่โดยที่พี่ไม่ต้องบอกวันเดือนปีเกิดเขา เขาทายหมื่นคนถูกหมื่นคน อ่า
คือไอ้วันมรณะเนี่ยยังพอเข้าใจได้ว่าโอเคมันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตใช่
แต่วันชาตะ ใช่ ดาราเขารู้ ไม่มีทางรู้ได้ ตอนแรกในใจสมองคิดแบบว่า
พิมพ์วันกูผิดหนึ่งวัน เสร็จปุ๊บขับเข้ารถเข้ามา อ่า
เมื่อกี้กูได้เอาบัตรประชาชนอะให้กับรปภไว้ไหม
แล้วเขา โทรถามหรือเปล่าว่าบัตรประชาชนนี้เลขอะไร อา
หรือคนนี้เป็น เกิดวันที่เท่าไหร่ ไม่ได้ฝากบัตรอะไรเลย อ่า อ่า
ภรรยาไม่ได้ให้ข้อมูลอะไร เกี่ยวกับ เราเลย ไม่ ให้เด็ดขาดแล้วเขาไม่รู้ว่าเป็นใครมาดูด้วย
เพราะเขามีกฎข้อนึงว่าไม่ดูดารา นั่นเป็นเหตุผลที่เขาไม่ดูดาราเพราะ
เพราะเขาไม่อยากดัง โอ้โห แค่นั้นเลย อืม
นั่นคือทำให้แมนการินคนที่เชื่อวิทยาศาสตร์ล้านเปอร์เซ็นต์
นั่งฟังหมอดู พูดอยู่สองชั่วโมง ใช่ ใช่
แล้วเขาพูดหมดทุกอย่าง ทุกอย่าง เขาไม่ได้คุยกับผมนะครับ อ่า
เขาคุยกับวิญญาณที่มากับผม จริงๆ บ้าจริงเหรอคุยผ่านเราไปอย่างนี้เหรอ
ใช่ บางทีเขามายืนข้างๆตรงนี้แล้วอะไรนะ เฮ้ย
แล้วก็พูดเลยเขารู้ชื่อเล่นพ่อแม่ผมที่ไม่มีใครเคยรู้เลย
มีแค่ผมกับพ่อแม่ที่เรียกกัน โหนี่อึ้งว่ะ
เขารู้ทุกอย่างมากครับแบบที่สุดบนโลกใบนี้
ซึ่งผมไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะมีคนแบบนี้จริง
โอเคไอ้สิ่งที่เขาไทย จากอดีตมาพอเข้าใจได้อ่าฮะ
เขาได้พูดถึงอนาคตเราไหม ก็พูดถึง พูดถึงทุกอย่าง

ผมอะให้เขาอะนั่ง time machine ไปดูผมตาย
ว่าผมมาตายวันไหน อืม

วินาทีสุดท้ายก่อนตายผมรู้สึกอะไรบ้าง อืม
แล้ว วันในงานศพผมอะให้เขาลองมองรอบๆให้ผมหน่อย
ว่ามีใครเหลืออยู่บ้างและใครยังไม่อยู่ อืม
เขาก็จะบอกผมได้ว่าในวันนั้นมีใครอยู่บ้าง
มีลูกผมนะมีคนนี้คนนั้นนะอะไรอย่างเงี้ย
อย่าบอกว่าเขาพูดญาติเราถูกหมดเลยนะ เขาถูกอยู่แล้ว
เฮ้ยบ้า เขาพูดถูกอยู่แล้วมันเป็นเรื่อง basic มาก
เออ เขารู้ว่าใครหายไปผมก็จะให้เขานั่ง time machine
ย้อนกลับมาว่าหายไปตอนไหนด้วย อ่า
ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่ายกตัวอย่างเช่นเล่นๆนะ
ครับ น้องรักผมคนนึง ก็มาช่วยจัดงานนั้นด้วย ครับ อืม
แต่เพื่อนรักอีกคนนึงของผมอะไม่มา
หายไปไหนวะ จริงๆมึงต้องอยู่สิเพราะกูเป็นเพื่อนมึง อืม อืม
เขาตายไปเมื่อสี่ปีที่แล้วเพราะอะไรเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น
ก็คือนั่ง time machine ย้อนกลับไปเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน
คือเขาเหมือนกับเขาไม่ได้ดูเราได้แค่คนเดียว ใช่ครับ
หมายถึงว่าในช่วงชีวิตที่เรารู้จักใคร เขาไปเห็นได้อีกเหรอ?
แต่ว่าในกฎข้อหนึ่งของเขาก่อนไปดูเขาจะมีกฎประมาณสิบกว่าข้อนะครับครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ามดาราไปดูห้ามนั่นนี่นู่น
ครับ เขาจะไม่ดูเรื่องมือที่สามจะไม่ดูเรื่องบุคคลที่สาม
แต่ถ้าเกิดมันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราจริงๆ ครับ
เขาจะช่วยได้ จะดูให้ได้ หลาย ๆ อย่าง ครับ อ่า อ่า
บัตรประชาชนสิบสามหลักพี่ไม่ต้องบอกแล้วเขารู้หมดเลย เว้ย
จริงจริงผมไม่ได้โกหก ผมรู้คือเข้าใจว่า คือผม
เป็นคนอื่นมาเล่าผมอาจจะมองว่า คือผมอยู่สายความเชื่อมาแบบ
สี่สิบ ปีนะผมเขาใน X-Men สำหรับผมนะ X-Men ที่สุดนะ เฮ้ย เฮ้ย
มีอยู่ทีนึงเขาบอกว่าพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวหนูขอไปจ่ายตังค์คนตัดหญ้าก่อนพอดีวันที่ผมไปเขามาตัดกิ่ง
ตัดหญ้า ตัดต้นไม้พอดี เดี๋ยวมานะพี่แป๊บนึง ครับครับ
เดี๋ยวหนูไปขอไปจัดการแป๊บหนึ่งเขาก็เดินออกไปด้วยปากกาอันหนึ่ง
เนี่ยสี่ตัวเนี้ยบ้านเลขที่พี่ เป๊ะ มันเลขบัญชีของคนสวน ตรง
หลังจากที่เรานั่งฟังอยู่สองชั่วโมง เราได้อะไรจากตรงนั้น
ได้สิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้อย่างหนึ่งก็คือ

ทำให้ผมรู้ว่าเวลาที่เหลือของชีวิตของผมอะมันโคตรมีค่าเหลือเกินครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะไม่ทำให้ทุกนาทีของผมมันดูไร้ค่า

ผมก็ พยายามทำในสิ่งที่ผมวาดฝันไว้ครับ

แล้วยิ่งถ้าเกิดเราได้รู้ว่าเออเรามีชีวิตถึงแค่ไหนอย่างเงี้ยครับครับ

หรือต้องพยายามแบบใส่ใจซึ่งกันและกันให้มากที่สุด

แต่ผมเชื่อว่าคนเรามีหลายประเภท

ตายเมื่อไหร่จิตตกเลยนะคือแบบไปไม่เป็นเลยว่าอุ้ย
ไม่อยากตายทำยังไงวะ แต่พี่ก็มีสิทธิ์ไม่ต้องถามไง
อืม อืมไม่ต้องถามก็ได้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ เพราะเขาปิด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ให้พี่อยู่แล้ว
อืม ใช่ อ่าปล่อยเลยปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติเลย
แต่อย่างน้อยถ้าเรารู้ล่วงหน้าเราก็จะได้ทำในสิ่งที่ที่มันถูกต้องมันดีอะ
คือผม คือผมไม่ปิดผมไม่กลัวผมอยากรู้อะใช้ชีวิตที่คุ้ม ค่า
ผมแบบตายเมื่อไหร่วะวันที่เท่าไหร่วะอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่กลัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็ถามเลยตรงตรง อ่า
ตายเพราะอะไรวินาทีสุดท้ายก่อนตายผม อึดอัดมากไหม อะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ถามหมดเลยนะครับทุกอย่างเพราะผมก็อยากรู้ว่า
นะ อืม มีอีกอันหนึ่งพี่เอาขำ ๆคือผมอะดันแบบ อืมอะนั่นคือสิ่งที่อืม
ดันทะลึ่งถามประมาณแค่ว่าแบบ งานศพพี่ใหญ่โตไหมอะ ถามว่า
อ๋อใหญ่โตใช่ไหมโอเคกูรวยกูสบายใจละ อ๋อโอเคโอเคโอเคโอเค
งานศพกูใหญ่โตแสดงว่าชีวิตกูเนี่ยช่วงเนี้ยอืม
ใช้ชีวิตให้มีความสุขไป งานศพมันใหญ่โตมีหน้ามีตา อืม
แสดงว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนที่ต้องลำบากหรือตกอับอะไรอยู่แล้วล่ะ

บั้นปลายชีวิตของแท้ อ่าใช่
ลูกยังอยู่ไหมรักกันไหมอะไรเงี้ยก็จะเห็นลูกของเราแบบ
อยู่ในในงานด้วยทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ้าว อืม โอ้แสดงว่าลูกเอาอายุยาวเว้ยอะไรเงี้ยแล้วก็happy อะไรเงี้ยนึกออกไหม
คุณผู้ชมลองลองเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้นะ
แล้วลองใช้วิจารณญาณของตัวเองดูว่าจะไหวไหม
มันมีเหตุการณ์เยอะมาก ที่แบบพูดได้ไม่หมดกับเทปนี้ อ่า
หรือแบบเล่าให้ฟังในความในใจที่มันได้ไปดูเนาะ อืม
คือมันมีหลายเหตุการณ์ที่แบบบางทีผมคุยคุยกันสนุกสนุกแบบเนี้ย
แบบฟังเรื่องเครียดมาเยอะแล้วจากการที่เขาพูดให้ผมฟัง
มาคุยเรื่องสนุกๆกันบ้างดีกว่า คุยเรื่องลูกผม อืม
เขารู้แม้กระทั่งลูกผมเกิดวันไหนเวลาไหนที่ผมไม่เคยบอกใครว่าผมห่วงเวลาเกิดมาก
อ่าใช่เข้าใจมันสำคัญมากแล้วเขารู้ไหมกระทั่งว่าใครเป็นคนผ่าคลอด
คนที่ผ่าคลอดชาตินี้คือชาติที่แล้วก็ผ่าคลอดลูกผม เฮ้ย
แล้วเขามาเจอกันในชาตินี้พอดี แต่เขาไม่ได้จำไม่ได้
แต่เขาจะมีความรู้สึกที่มีความสุขในการเอาลูกคนนี้ของผมออกมามากๆ
เพราะว่าเขาเป็นพ่อลูกกันมาก่อนในชาติที่แล้ว และเขารู้แม้กระทั่งชื่อชาติที่แล้วชื่ออะไร
และชาติเนี่ยเขาชื่ออะไรโดยที่ผมไม่เคยบอกใครว่าใครพาคลอดลูกผม
คุณผู้ชมสังเกตอะไรอย่างป่ะแววตาเวลาเขาพูดอะ
เขาแบบเขาเขาเชื่อโดยสนิทใจเขาแบบเฮ้ยเนี่ยคือแบบ เออผมผมผม
ผม มองอาการออกเลยว่าเชื่อจริงผมเชื่อจริง
เขาคงเจออะไรที่มันแบบมันคงพิเศษมากอะมันคงแบบเหนือความคาดหมาย
มันคงแบบ Amazing มากว่าเขารู้ได้ไงวะ ล่าสุดผมก็สนิทกับเขาเนาะ
ผมก็พาเขาไปบ้านผมอะไปนั่งกินข้าวกันก็คือแบบ
ก็เจอกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เสร็จปุ๊บเขาก็ไปคุยกับเจ้าที่ผม
กลางวันอะวันหลังอะสั่งมาให้กินบ้างนะคอหมูย่างเจ๊แดง
อ่าอ่า เออ คนในบ้านก็ตกใจดิ อ้าว ก็เพิ่งกินคอหมูย่างเจ๊แดงไป
เนี่ยยายอะอยากกินนะเดินผ่านมาแลบลิ้นอยู่ตรงกระจก
ว้ายว้าย บอกว่าอยากกินลาบปลาดุกที่สั่งมา เฮ้ยแล้วสั่งมาแค่สองอย่างคือ
คอหมูย่างกับแค่ลาบปลาดุกแค่นั้น แสดงว่าตอนที่เรากินอยู่เจ้าที่เห็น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
ชีวิตของหมอดูคนนี้จะเปลี่ยนทันที อ่า แต่ขนาดไม่มีใครรู้อะ ก็คิวหกพันกว่าคิวนะ แล้วก็ เขาก็ไม่ได้เป็นอาชีพหลักของเขาด้วยเขาก็ทำอาชีพอื่นนะ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ผมก็พยายามบอกกับทุกคนว่าแบบมันยากมาก บางคนก็แบบว่าเฮ้ยรู้ว่าผมรู้จักเขาก็จะ พยายามจะมาแบบว่าให้ผมจอง คิวให้ ครับ ครับอืม อืม อืมอืมอืมอืม
บอกเฮ้ยผมอะไม่ได้แบบพิเศษอะไรเลย จองไม่ได้ ไม่สามารถจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับไปจองเองจอง จองเองก็ยาก อืมอืมอืม คุณต้องไปจองเอง อ่า แต่ทั้งหมดเลยครับ คน ที่ อืม ถูกถูกแต่ทั้งหมดเลยคือผมอยากจะบอกงี้นะคุณผู้ชมผู้ฟังครับเรื่องนี้มันเป็นความเชื่อส่วน บุคคลก่อนเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเอาเอา เป็นว่า ถ้ามี มีแบบวาสนาหรือมีบุญได้ดูต่อ กันก็ผมว่า ก็คงได้ดูกัน อืม อืมอืม ดูหมอดูหรือว่าอยากรู้อนาคตรู้อะไรพวกนี้ไม่มีใครห้ามได้แต่ทั้ง

จ๊ะครับจ๊ะครับจ๊ะครับจ๊ะครับจ๊ะครับจ๊ะครับจ๊ะครับจ๊ะครับจ๊ะครับจ๊ะครับจ๊ะครับจ๊ะครับจ๊ะครับจ๊ะครับจ๊ะครับจ๊ะครับ
ถูกป่ะ ถูก แต่ใครจะเฮงกว่าใครจะแบบสุดยอดกว่า เจ้า อืม
สัวทุกคนในประเทศไทยนะ ไม่มีใครที่ไม่เชื่อแบบเชื่อทุกคนอะ เรื่องมู แต่ใครจะบอกไม่บอก ครับ อืม ถูก ผมได้ยินมาว่าอย่างนั้นทุกคน ทุกคนบอกได้เลยว่า ทุกคน แล้วลึกด้วย อืมอืมมันเป็นมันเป็นความเชื่อของเขาเขาทำแล้วเขาได้ไง ถูกไหมฮะ ทุกคนมาก มากกว่าพวกเรามาก อืม
มันก็เป็นความสุขของเขาก็แล้วแต่ เขา ถูก
นี่คือเรื่องของความเชื่อของของแมนการิน

เรื่องของตัวเลขที่เราไปออกแบบให้คนนั้นคนนั้นคนนี้
ตอนที่ไปออกแบบมีเคสไหนบ้างไหมที่แบบ
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้มันมีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้น
กับเคสเคสนั้นยกตัวอย่างซะหน่อยมีไหมเปลี่ยนชีวิตเขา
จริงๆมันก็มีเหตุการณ์เรื่องของตัวเลขเยอะนะครับ พี่แจ็ค อืม
เพราะว่าเราก็แบบเจอคนมาเยอะมากแล้วก็เปลี่ยนให้มากๆเยอะมากๆเลย
แต่ผมอะชอบคิดขัดแย้งกับตัวเองเสมอเลยอย่างที่ผมบอกนะว่า
มันคือมานะของเขาคือตัวตนของเขา
ผมก็จะพยายามบอกกับทุกคนว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้วว่าแบบตัวเลขมันเป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งนะอะไรเงี้ย
อยากให้เขาแบบสบายใจอยากให้เขาแบบไม่ไปงมงาย
นะครับ ก็จะมีเคสเคสหนึ่งที่ผมรู้สึกแบบว่า มีความสุขที่ที่เราได้ยิน
อย่างอย่างทีมวอเล็กบอลหญิงเนี่ยครับของประเทศไทยที่ได้แชมป์เอเชีย
หรือได้แชมป์ระดับโลกอะไรสักอย่างนี่แหละที่เขาไปแข่งมานะครับ
ก็ไลน์มาบอกว่าขอบคุณนะพี่แมนที่แบบเออดูเรื่องตัวเลขแนะนำให้อะไรเงี้ย
ก็คือแบบประสบความสำเร็จนะอะไรอย่างนี้
ก็จะบอกเขาว่าเฮ้ยจริงมันคือคุณฝึกซ้อมเอง
คุณตื่นตีสี่คุณซ้อมทั้งวันทั้งคืน
นั่นน่ะมันคือสิ่งที่ทำให้คุณชนะมันไม่ใช่เลขของผม
แต่ผมเป็นแค่คนหนึ่งที่แบบให้กำลังใจกับคุณ แล้วก็เอาตัวเลขที่ดีที่สุดอะ
ให้อยู่ข้างๆคุณ และเป็นเหมือนสิ่งที่คอยสนับสนุนและ support คุณ เล็ก ๆ เท่านั้น อืม อื

แสดงว่ามีหลายเคสที่มาเปลี่ยนตัวเลขหรือว่ามาปรึกษาเรื่องตัวเลข

ออกแบบตัวเลขให้แล้วมันประสบความสำเร็จผมใช้คำว่าประสบความสำเร็จก็แล้วกัน

เยอะครับร้านค้าก็เยอะแยะมากครับแต่ว่าเคสหนึ่งที่แบบ แบบตอนแรกก็คิดว่าแบบโทรมาน่าจะมีเรื่องอ่า
ก็คือเคสของลอดช่องวัดเจด

ผมก็เราก็ดูแลกันมาตั้งแต่แบบนานมากแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
มีอยู่วันหนึ่งแบบ พี่จุ๋มอะครับก็โทรมาหาผมแบบ ว่าช่วยด้วยครับ
ผมบอกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น หรือผมก็มานั่งคิดแบบเฮ้ยผมแบบเปลี่ยนเลขผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
เขาบอกว่าช่วยด้วย ตอนนี้ขายลอดช่องไม่ทันแล้ว จนโจรปีนข้ามมาขโมยลอดช่องออกไป

ปกติเขาจะขโมยแบบของมีค่ากันอะแต่ว่าบ้านเขาถูกขโมยลอดช่อง
เขาบอกว่ามีเบอร์ที่มันทำให้ไม่ได้ขายดีขนาดนี้ไหม ฮะ
อันนี้ อย่างนั้นเลยเหรอ ใช่
ใช่ใช่ครับ สุดท้ายผมก็เลยแบบโอ้โหพี่จุ๋มทำผมตกใจเลย อ๋ออ๋อ เออ
ขอบคุณที่ให้เลขดีๆเข้าไปอะไรแบบนี้ครับ หรือพี่มิกบรมวุฒิอย่างเงี้ยครับครับ
ตอนให้เบอร์ไป อืม เขาก็
ได้เบอร์ไปเสร็จปุ๊บอะเขาก็บอกว่า
คือแบบเอารถมาสักสองเรื่องเอาสักห้าเรื่องก็พอ อะไรเงี้ยคือแบบ

โหก็โอเคแล้วถ้าเจ็ดเรื่องคนอื่นเขาไม่มีละครพี่มาเครียดอะไรอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับอ่า
ก็เลยบอกว่าเออแบบก็เป็นความรู้สึกประทับใจของผม

ด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็ก็ค่อนข้างดีใจครับแต่ก็คือ อืม
ไม่ได้ไปบอกใครว่าแบบเออเราเปลี่ยนอะไรใครบ้างเนี่ยครับ
ศิลปินดาราก็อยากจะมีความเป็นส่วนตัวด้วย
นะครับแต่คนหนึ่งที่เขาแบบชมตลอดก็คือน้อง
ที่เราดูแลกันมาตั้งแต่แรกๆอะไร
จนวันหนึ่งน้องก็แบบโอ้โหมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ย

ก็ต้องติดต่อสอบถามกันไป

โดยที่เราแบบไม่ได้แบบไปคิดอะไรกับเขาหรือคิดเงินกับ เขาแล้วด้วย อืม

ไม่เอาหยอกหยอกหยอกหยอกหยอกหยอกหยอกอ่าพูด อืมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ เป็นเรื่องที่แบบเออประทับใจ
ที่แบบเออแบบอยู่ในความรู้สึกดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อีกหลาย ๆ คนด้วย อืม
โอ้โหเฮ้ยไม่ ไม่รู้สิเรื่องพวกนี้นะคือผมอะเอาเอาส่วนตัวผมก่อน
ผมเฉยมากกับเรื่องตัวเลขจนวันหนึ่งภรรยาผม อย่างนี้เลย
พาผมเข้าสู่วงการ ทุกอย่างคือตัวเลขบ้านเลขที่ที่ที่ซื้อ ซื้อเพราะตัวเลข ครับ
บ้านเลขที่ อ่าพูดได้ไหมบ้านเลขที่อะ ได้ดิ อ่าพูดได้ มา ไม่ต้อง ก็ไม่ต้องเอาลงก็ได้ไง
ก็ดีนะครับผมว่าหมู่บ้านนี้เขาก็ใส่ใจเรื่องศาลพระภูมิ
อยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุขมีความสุขอะไรอย่างนี้
คนแบบค่อนข้างจะไม่ได้มีตีรันฟันแทงกันในบ้านใน
บ้านเนี่ยค่อนข้างจะค่อนข้างแบบใจเย็นอะไรเงี้ยครับค่อนข้างดี อะ slow
นะครับแล้ว ก็อีกอย่าง นึงคือแบบ ในมุมของบ้านก็จะเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แวะมา ไลฟ์
พระเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับค่อนข้างจะเป็นแบบ character ของหลาย ๆ บ้านในนี้ด้วยเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ยครับ ค่อนข้างดีครับ แล้วก็ เกี่ยวข้องกับเรื่องของแบบ อ่า อืม
อยากรู้อะไรต้องรู้ให้ได้ อย่างเช่นการศึกษาข้อมูลต่างๆในชีวิต
ก็เป็นพวกแบบรู้ลึกรู้จริงเสาะหาสรรหาสิ่งใหม่
ผมว่าอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่สามารถต่อยอดให้คนที่อยู่ในบ้านหลังเนี้ยสามารถแบบ
เติบโตได้ดีอะไรเงี้ยครับค่อนข้างถือว่าเป็นเลขที่ดีครับพี่แจ็ค
บ้านผมนี่ถ้าข้ามขั้นไปนิดเดียวนี่คือจะเปิดตำหนักแล้วนะ

แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้มาคือแบบไปเอามาจากต้นทางเลยฮะ

เรื่องร้ายก็มีเลขดีในตัวอยู่แล้วเป็นเหรียญสองด้านเสมอ

เฮ้ยเลขนี้มันจะอุบัติเหตุนะมันจะตายหรือมันจะจะไม่มีนะครับ ครับ
แค่จะบอกให้รู้จักเลขว่ามันเป็นยังไงแล้วอยู่กับมันให้เป็น

เลขก็เหมือนสิ่งมีชีวิตหรือแบบอะไรบางอย่างแค่นั้นเอง
เราก็แค่แบบอะเขารู้ว่าเลขเนี้ยใช้แล้วอารมณ์ร้อนใช้แล้วใจร้อน
เราก็แค่ใจเย็นลงปรับท่าตัวเอง
อยู่ ในบ้าน ใช่ ถ้าหมายถึงว่าถ้าคุณเปลี่ยนไม่ได้ คุณก็ต้องปรับตัวเอง
ใช่ครับหรือบางทีแบบว่ารู้ว่าบ้านเลขที่นี้เป็นบ้านที่อยู่
ก็อาจจะต้องหาแบบต้นไม้เยอะหน่อยในบ้านนี้

ที่ทำให้เหมือนอยู่ในสปาเงี้ยมันก็จะสามารถลดความกดดัน
และความเครียดของคนในบ้านกับเลขที่มันเสียได้
เพราะเนี่ยถึงบอกว่าเลขอะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเบอร์
หรือไม่จำเป็นจะต้องไปเปลี่ยนอะไรให้มันวุ่นวาย อืม
นะครับอันนี้คือสิ่งที่เวลาคนเจอหน้าผมอะต้องคิดแบบเฮ้ยมันเจอแมนอะ
แมนมันต้องจับกูเปลี่ยนเบอร์แน่เลย ไม่เคยทำเลย อ่า
แล้วก็แทบจะไม่อยากเปลี่ยนให้ใครด้วย เพราะมันวุ่นวายพี่
อะไรอย่างเงี้ย คือเพราะว่าเบอร์โทรศัพท์บางเบอร์มันผูกกับหลายหลายอย่าง
ใช่ธุรกรรมธุรกรรม อีกวุ่นวาย ธุรกรรม ต่าง
เพราะฉะนั้นวิธีการผมเชื่อว่าเราแค่หาเลขที่มันแบบง่ายๆมาซิงรอบตัว
ยกตัวอย่างเช่นให้เห็นภาพง่ายๆนะ
ผมเป็นคนทำเทรนด์เรื่องเลขต่อท้ายไลน์ ครับ
ทุกคนใช้เลขต่อท้ายไลน์กันเยอะมาก อ๋อโอเค
มันก็คือง่าย ง่ายต่อการที่เราเปลี่ยนทุกวันได้ อืม

ต้องมาเมมอีกแต่ว่าอันนี้มันอยู่ที่โปรไฟล์
โทรหาไลน์มากกว่าโทรเบอร์ด้วย ถูกไหมหรือแม้แต่ จริงจริง
การเข้า password มือถืออะพี่กดตลอดเวลา ถ้าพี่ใส่แมส ครับ
พี่เอาเลขที่ดีมาไว้ใกล้ตัวสิ ถูกไหมครับ หรือ mobile banking ในการโอนตัง
รหัสตู้เซฟ สร้างเมลใหม่ที่มีตัวเลขต่อท้าย ครับ
อะไรพวกนี้มันเป็นวิธีการเอาเลขมาใช้ที่ไม่ปวดหัว
พี่ก็สามารถมาปรับให้ได้ให้มันเข้ากับยุคใหม่เขาเรียกว่ายุคดิจิตอล

แต่ผมชอบคำพูดเขานะว่าเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจผิดว่าอ๋อมาหาแมน
แมนให้เปลี่ยนตัวเลขเดี๋ยวแมนขายเบอร์ให้เดี๋ยวแมนเปลี่ยนเบอร์ให้

จะแนะนำว่าคุณมีตัวเลขแบบนี้อยู่อะ
คุณจะไปปรับใช้ชีวิตกับตัวเลขแบบนี้ยังไง

คุณไม่ต้องไปเปลี่ยนคุณใช้เหมือนเดิมได้
แต่คุณก็รู้จักเรียนรู้ในการปรับเปลี่ยนตัวเองแทน

คือผมไม่ได้มาในจุดของเป็นพ่อค้าขายเบอร์หรือเป็นแบบ

ตามหลักฮวงจุ้ยก็คือแค่ปรับเปลี่ยนไม่ใช่ว่าต้องมาทุบนั่นทุบ นี่ทำอะไรให้มันดูแบบเครียดและกดดัน ใช่
มันก็จะ มีหลายความเชื่อหลายศาสตร์เลย ก็ ขึ้นอยู่กับใครจะเสพแบบไหน ใช่ อ่า
แต่ทั้งหมดทั้งนี้ก็คืออย่างที่พี่แจ็คพูดตอนแรกคือต้อง
มีสติจะต้องแบบเอออยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง

อันนี้คือสิ่งที่แบบเป็นพื้นฐานของแบบความเชื่อทั้งหมดเลย
สมมุติวันนี้เราคุยกันเสร็จเรียบร้อย ออกอากาศเสร็จเรียบร้อยครับอืมครับ
ผมเชื่อเลยครับว่าคนดูสถานีผีดุ
ผมอยากติดต่อผมอยากคุยกับพี่แมนให้
ไม่ เพราะว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อะหมอดูนะเป็นใคร แมนเปลี่ยนเบอร์ให้

สิ่งหนึ่งที่เขาต้องถามคือถามพี่แมนก่อน อ่า
นี่นี่แล้วก็โยงไปหาเอ่อพอจะบอกหมอดูคนนั้นได้ไหมครับ ครับ

คือผมก็ต้องบอกไปว่าผมก็อาจจะบอกไม่ได้ จริงอืม
เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เป็นเจตจำนงหรือมาเป็นแบบของเรื่องของเขาด้วย
ไม่ใช่เขามาบอกพี่แมนกั๊ก

คือวันนี้เรามาคุยเรื่องว่าผีมีจริงไหมอะ อืมอื
แมนเชื่อเรื่องสิ่งพวกนี้จากคนนี้

ไม่ได้โปรโมทว่าเฮ้ยจะต้องไปดูดวงกับเขา

ถ้าวันนั้นน่ะ วันที่คนคนนี้ที่ผมพูดอะนะ เขาพร้อมจะออกมา ผมว่าเขาจะเคลียร์ข้อข้องใจเรื่องนั้นนะให้พี่ได้ทุกเรื่องเกี่ยวกับผี เพราะพี่เชื่อไหมว่าตัวเขาเองอะนะเขาขับรถอยู่ อืม อืม อืม

ราะว่า รายการพี่แจ็คเป็นรายการที่ดีนะครับแล้วผม เชื่อว่ามันเป็น community หนึ่งที่ ทุกคนมีความเชื่อเรื่องสิ่งพวกนี้มากๆครับ แล้วผมมองว่าถ้าเกิดคนคนนี้เป็นคนที่เขาสามารถ ผมเรียกว่าคนจริงดีกว่า ได้มาพูดให้พี่แจ็คฟังอะ ผมว่าจะเคลียร์ข้อข้องใจของรายการทั้งหมด ที่สุด พี่ผมเจอผอืม อืม อืม อืม อืม อืม อืมผมก็อยาก คุยกับเขาเหมือนกันนะอืมมไม่รู้จะพูดยังไงผมเจอหมอดูมาเยอะพี่เยอะ โคตรจริงๆ พี่ เยอะมากจริงๆแล้วผมแบบ อืม เข้าใจ อืม

อบเรื่องของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ต่างๆในชีวิตนะครับก็สามารถเข้าไปได้ที่ TikTok ก็ได้ครับพิมพ์ว่าแมนการินแค่นี้ครับแล้วข้างใน bio ก็จะมีช่องทางติดต่อเยอะแยะมากมายก็เข้าไปดูใน TikTok ก็ได้ให้เคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขแล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับ ความแบบความอยากรวยความอยากจะมีชีวิตที่มั่งคั่งคือให้แบบไม่ได้อืม อ่า

ครับอย่าลืมส่งเรื่องราวคุณมาที่อีเมลของรายการที่ ghost station dot thairat at gmail dot com นั่นเองครับและเหมือนเดิมนะครับวันศุกร์หน้าสี่ทุ่มเราก็จะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล
เหมือนเดิมที่ YouTube ไทยรัฐของเราที่นี่อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับส่วนแขกรับเชิญของเราสัปดาห์หน้าจะเป็นใครพลาดไม่ได้เหมือนเดิมสำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลาครับ
ปกติเราคุยเรื่องผีอย่างเดียวเลยนะได้จริงใช่ไหม